เหตุการณ์หนึ่งครับเกิดขึ้นที่ชุมพรนะฮะก็มีคนขี่จักรยาน
ถูกรถชนจนเสียชีวิตอีกแล้วนะครับแต่ทีนี้รถเนี่ยหนีซะด้วยนะครับท่าน
เป็นอุบัติเหตุรถชนคนขี่จักรยานซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือจ่าสิบเอกภัยศาลเพชรพิรุณ
อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับเป็นอดีตข้าราชการทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ชุมพร
เสียชีวิตในสภาพศีรษะแตกเป็นแผลชะกันเลย
กระดูกตามลำตัวก็หักมีรถจักรยานที่ถูกชนอย่างแรง
โครงรถนี่งอเลยนะครับ ไฟใต้เบาะนี่ยังกระพริบอยู่เลยนะ
ตอนตำรวจไปถึง ก็มีญาติซึ่ง ยืนร้องไห้อยู่กับ
ร่างผู้ตายนะครับก็ทำให้เกิดความสะเทือนใจอย่างมาก
สำหรับผู้ที่พบเห็นนะครับ มีเศษชิ้นส่วนของรถที่คาดว่าจะเป็นรถของคู่กรณีที่ชนแล้วหนี
ตกอยู่กระจายทั่วพื้นถนนด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนร่างของผู้ตายกู้ภัยก็นำไปส่งที่โรงพยาบาลท่าแซะนะครับ
แล้วก็แจ้งกันให้สกัดรถต้องสงสัยที่ก่อเหตุชนแล้วหนีนะครับ
ได้รับแจ้งจากหัวหน้าชุดปฏิบัติการด่านความมั่นคงบ้านพระว่าสามารถสกัดจับรถต้องสงสัยได้
ไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถตู้นะฮะคันนี้ครับรถตู้โตโยต้า
หมายเลขทะเบียนฮนฮออ่างสี่สี่หนึ่งสามกรุงเทพมหานคร
หลักฐานนี้ชัดเจนนี่ครับกระจกด้านหน้านี่แตกยุบ
ไฟเลี้ยวกันชนด้านซ้ายนี่แตกพังเลย
ยังมีรอยเลือดเปลืออยู่เต็มประตูเลยนะครับ
แล้วนี่เป็นรถตู้ของวงมาลีหัวหน้า
วงดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดัง ของทาง ชาวใต้เขานะครับ
มีนายวินัยเข้มศรีขำอายุหกสิบสามปีเป็นคนขับรถตู้คันนี้นะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านนะครับ
ทำให้ทราบว่าปกติแล้วผู้ตายก็คือจ่าสิบเอกภัยศาล
มาขี่จักรยานออกกำลังกายทุกเช้า
วันนี้ก็มาตอนเช้านะฮะปั่นใช้เส้นทางขาเข้ากรุงเทพ

เขาเนี่ยขับรถขนอุปกรณ์เครื่องดนตรีของวงมาลีหัวหน้า
กลับจากการไปแสดงที่จังหวัดสุราธานี
เพื่อจะเดินทางไปแสดงต่อทางภาคอีสาน
มาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ตายขี่จักรยานอยู่ข้างหน้า
ไหลทางทางซ้ายสุดของถนน
แต่ลักษณะเหมือนจะปั่นตัดหน้าเพื่อข้ามไปอีกฝั่ง

บอกว่าจักรยานเนี่ยปั่นตัดหน้าเขาจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตัดหน้ารถตู้ที่เขาขับมาทำให้เขาหักหลบไม่ทัน

แล้วหลังจากนั้นพอชนเขาแล้ว

หนีไปไกลสี่สิบสองกิโลเมตร

คือถ้าสกัดจับไม่ได้ไม่รู้จะไปอีกไหนไปไหนอีกนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ทำไมไม่จอดลงไปดู
นายวินัยคนขับรถตู้อ้างว่า
คิดว่าผู้ตายไม่เจ็บมาก

จอดลงไปดูเพราะว่าคิดว่าเขาไม่เจ็บมาก

มาถึงด่านบ้านพระก็ถูกเจ้าหน้าที่เรียก

ผมวิ่งมาตามปกติครับผมวิ่งฝาสุดเลย
แล้วเขาข้ามจากซ้ายไปหาขวาเลย

แล้วแล้วทำไมถึงหนีออกมาอย่างนี้
ไม่ได้จอดดูว่าวิ่งก็วิ่งเรื่อยๆมาเล็กๆมา ผมก็วิ่งมาเรื่อยๆพอมาถึงจากนี้แล้วก็
จับ หน้าอนามัย รถโดยประมาท

และพยายามหลบหนีโดยไม่ให้ความช่วยเหลือ
ก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ว่าชนคนแล้วก็คิดว่าเขาไม่เจ็บมาก
ก็ไม่ต้องจอดดูจอดช่วยก็ได้เนี่ย